เทอมรุ่นเล็กเขาก็ทำงานหาเงินช่วยเหลือครอบครัวเหมือนกันนะคะคุณ

อายุสิบสองปีนะคะ
ชาวตำบลมาโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี

ใช้เวลาว่างปิดเทอมมาขายกล้วยปิ้ง

โดยมีลูกค้าซึ่งเป็นคนในหมู่บ้าน
แล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมาแวะเวียนอุดหนุนกันไม่ขาดสายเลย
คือพอเห็นเด็กขายก็อยากจะช่วยเหลือช่วยอุดหนุนกัน
ถือว่าเป็นภาพที่ชินตาของชาวบ้านระแวกนั้นมาก
เพราะว่าน้องเขาทำแบบนี้เป็นประจำด้วยนะคะ
เป็นเรื่องราวดีนะคุณผู้ชมที่เยาวชนควรเอาเยี่ยงอย่าง
เรื่องของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ

เอาเวลาไปติดเกมติดเพื่อนใช่ไหม
ติดยาเสพติดอะไรแบบนี้หรือว่าติดโซเชียล
เดี๋ยวนี้นะเด็กก็จะเล่นติดโซเชียลตลอดเลย
แต่ว่าน้องเขามาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำมาหากิน

เก็บสะสมเก็บหอมรอมลิฟต์เอาไว้น่ารักจริงเลย
ยอดเด็กดีแบบนี้เราต้องปรบมือให้

เด็กบางคนนะครับแหมพอโตขึ้นมาหน่อยนะครับ
ไม่ใช่เด็กรุ่นเด็กแบบนี้ก็ไม่ยอมไปทำงง

แต่ว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะในการที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่
หาเงินหารายได้แล้วก็แบ่งเบาภาระท่านด้วย